ที่เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้ก่อน
ทางลงเขาแล้วก็รถพ่วงขับมา
ปรากฏว่าเสียหลักตกข้างทาง
ตู้คอนเทนเนอร์ก็ล้มขวางถนน
ทำให้เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์
ใช้รถยกแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ต้องช่วยเหลือคนขับที่ได้รับบาดเจ็บ
ติดอยู่ในหัวรถพ่วงด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ
ตำรวจสพวังขอนแดงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
หลังจากได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุ
พ่วงยี่สิบสองล้อเสียหลักตกข้างทาง
บริเวณทางลงเขาสารปู่โทน
ตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
ในที่เกิดเหตุนั้นมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
แล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะครับ
สภาพรถพ่วงหัวรถพังยับเยินเลยนะครับ
แล้วก็หัวรถหลุดออกจากตัวรถ
ตู้คอนเทนเนอร์หลุดจากตัวพ่วง
ตกอยู่ที่พื้นถนนทำให้กีดขวางการจราจร
รถไม่สามารถสัญจรผ่านเส้นทางได้นะครับ
ขณะที่คนขับคือนายวีรชัยวงจิตอายุสี่สิบเจ็ดปี
ได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกคอนโซลหน้ารถทับ
ติดอยู่ในรถเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ใช้เครื่องตัดทางช่วยเหลือออกมา
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนาดี
คนขับได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ในที่เกิดเหตุยังพบผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
ก็คือนางวรินทิพย์จันแจ่มฟ้าอายุสี่สิบห้าปี
ซึ่งเป็นคนที่นั่งมากับรถพ่วงนี่แหละครับ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นภรรยาของคนขับเสียชีวิตอยู่ในรถ
ขออภัยอยู่ใต้ท้องรถนี่เลยนะครับ
ด้านของคนขับรถพ่วงนะครับซึ่งได้รับบาดเจ็บ

บอกว่าเขาเดินทางมาจากจังหวัดนครราชศรีมา
พอขับรถมาถึงที่เกิดเหตุ
ซึ่งเป็นทางลงเขาแล้วก็เป็นทางลาดชันนะฮะ
ระหว่างที่ขับลงระบบเบรกเกิดไม่ทำงาน

รถเสียหลักตกข้างทางครับ
เกิดเป็นอุบัติเหตุดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิตนะฮะ
เวลารถใหญ่ขับรถลงเขามักจะมีเหตุการณ์แบบนี้นะ
มักจะเจอปัญหาเรื่องของลมเบรกเรื่องของเบรกต่าง

เพราะรถใหญ่บรรทุกคอนเทนเนอร์บรรทุกของมาหนักนะครับ
ดังนั้นเวลาเบรกมันต้องเบรกด้วยความระมัดระวัง

เพราะว่าตำรวจยังไม่สรุปสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้

หรืออาจจะเกิดจากเรื่องของสภาพรถ
ที่ไม่มีการตรวจเช็คเรื่องของเบรกให้ดีซะก่อนนะฮะ
ก็เป็นอุบัติเหตุที่ต้องมาเตือนกันนะครับ
ขับรถไปในที่ที่ไม่ชินเส้นทางก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะคะ